ก่อนเลยนะคะเราย้ำเตือนกันมาตลอดว่าบ้านไหนที่มีปืนผาหน้าไม้ไม่ว่าจะถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
บ้านนี้ค่ะที่จังหวัดปลาจีนบุรีพ่อเนี่ยใช้ปืนอัดลมนะคะไปยิงหนูนาไปยิงนก
พอยิงเสร็จแล้วเนี่ยคือเอาปืนอัดลมมาวางไว้บนโต๊ะกลางห้องโถงแล้วข้างในมีกระสุนอยู่
ลูกสาววัยสิบขวบค่ะไปเล่น ปรากฏว่าเกิดพลาดนะคะ ครับ
ลั่นเข้าขมับยิงขมับน้องจนสุดท้ายน้องเสียชีวิต
พ่อแม่ก็เลยเสียใจอาการแบบนี้ค่ะ
เห็นแล้ว ครับ มันเป็นเหตุที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนนะคะเข้าใจว่ายากที่จะทำใจโดย คราวนี้เป็นอุทาหรณ์
โดยเฉพาะคนที่เป็นพ่อเนี่ยคือได้แต่พร่ำโทษตัวเองนะคะ
เผลอเรอวางปืนอัดลมวางไว้บนโต๊ะจนลูกมาหยิบ
แล้วก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวคือกลายเป็นการพลัดพลากไปนะคะ
เหตุการณ์นี้ค่ะเป็นน้องผู้หญิงวัยสิบขวบนะคะ
ก็นอนแน่นิ่งอยู่ในบ้านนะคะมีเลือดไหลท่วมตัว
ปืนไปวางไว้บนโต๊ะในห้องโถงที่บ้านแล้วยังไม่ทันได้เอาปืนกระบอกนั้นไปเก็บไว้ในที่ของมัน
คือวางไว้แบบนี้ก่อนเลยนะฮะ
วางไว้แบบนี้ค่ะครับแล้วจังหวะเนี้ย
ลูกสาววัยสิบขวบ มาหยิบปืนไปเล่น
หยิบปืนไปเล่นและปืนลั่นเสียงดังเสียงดังเลยนะคะ
ลูกสาวเนี่ยจังหวะนี้ล้มฟุบไปนอนกับพื้นแน่นิ่งค่ะ
เขาตัดสินใจรีบวิ่งไปอุ้มลูกแล้วก็
ไปขอความช่วยเหลือกับชาวบ้าน

อยู่ตรงนั้นเลยตรงโต๊ะเลย ของผมเนี่ยเอามาวาง เอามาซ่อม เออ ตรงโต๊ะใครมาวางไว้ลูกเราหรือวางไว้ อ๋อเอามาซ่อม อ๋อเราซ่อมปืน ปืนเนี่ยอัดลมไปแล้วใช่ไหมใส่ลูกอัดลมไปแล้วใช่ป่ะ ไอ้ลูกนี่ ตั้งแต่กลางคืน ใส่ไปเอง ไปเดินไปล่อหาหนูมาตั้งแต่เมื่อวานเมื่อก่อนนี้แล้ว ใครใส่ไว้ เราเป็นคนใส่ เขาใช้เป็นด้วยปืนเขาเคยเล่น

ชื่อว่าคุณสุธิการเทศนาอายุ สี่สิบสาม ปีค่ะ

บอกว่าขณะทำงานอยู่ที่สวนเนี่ย

แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้บอกว่าลูกไปโรงพยาบาล
เจ็บอะไรปวดอะไรโดนอะไรมา
เลยมาดูที่โรงพยาบาล
ก็มาเห็นว่าลูกเนี่ยสภาพเป็นแบบที่ เห็นแล้วนะคะ
รู้สึกเสียใจรู้สึกเสียใจมาก

ก่อนที่จะเกิดเหตุคุณแม่ออกไปทำงาน

แต่คุณแม่กลัวว่าเดี๋ยวจะไปโซนเล่นตากแดด

ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุสลดดังกล่าว
ไม่คิดว่าในบ้านจะมีอันตรายแบบนี้นะ

เพราะว่าอยู่ข้างบ่อข้างสระ
มึงต้องไปหรอกลูกมันร้อนแค่อะไรอย่างนี้น้อยอยู่บ้านนั่นแหละ
ก็เลยไม่ได้เอาเขาไป เป็นอย่างนั้น

ตำรวจสพประจันตคามเจ้าของคดีบอกว่า
ตอนนี้ได้นำตัวพ่อของเด็กไปสอบปากคำ

กระสุนปริศนาที่เจาะขมับลูกสาวเนี่ย
เกิดจากความประมาทอุบัติเหตุหรือเกิดจากอะไรกันแน่นะคะ
อยู่ระหว่างหาหลักฐานพยานแวดล้อมเพิ่มเติม
เรื่องต้นมีการแจ้งข้อกล่าวหาพ่อของเด็กคือ
มีอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ ครับ
ปืนเนี่ยนะครับนอกจากจะเก็บให้มิดชิดแล้วนะฮะ
ปืนกับกระสุนเนี่ยแยกมันออกจากกันด้วย นะครับ ใช่ ค่ะ